ส่วนความคืบหน้าเหตุสลดที่เกิดขึ้นกับเด็กหญิงอายุ สิบสอง ขวบ
คือที่มาที่ไปค่ะเธอบอกว่าปวดท้อง
แล้วก็ไปบอกพี่สาวพี่สาวพาไปโรงพยาบาลพาไปหาคุณหมอ
คุณหมอก็จับตรวจร่างกายเลยไปพบว่าอวัยวะเพศมันฉีกขาด
มีรอยบอบช้ำหลังจากนั้นซักประวัติซักไปซักมา
เธอรับสารภาพกับคุณหมอทีมพยาบาลและพี่สาว
ว่าถูกคนแถวบ้านและญาติข่มขืนเจ็ดคนด้วยกันเป็นระยะเวลาสองปีนะคะ
แบ่งเป็นผู้ชายห้าเยาวชนสองค่ะ
ตำรวจนำตัวทั้งกลุ่มทั้งเจ็ดคนมาสอบปากคำประมาณสองวัน
ผ่านไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะเข้าสู่ขั้นตอนการฝากขัง
โดยเฉพาะกลุ่มคนที่เป็นผู้ใหญ่ห้าคนค่ะ

เป็นช่วงเวลาที่ตำรวจสพเมืองสุพรรณบุรีควบ
ควบคุมตัวผู้ต้องหาห้าคนค่ะ
นำขึ้นรถไปฝากขังต่อสารสุพรรณบุรี
โดยตำรวจนำกำลังเข้ามาช่วยคุมตัวผู้ต้องหา
ฝ่ากลุ่มสื่อมวลชนเป็นจำนวนมาก
เพราะถือว่าเป็นคดีที่ได้รับความสนใจนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกมาโนธจิตภักดี
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี
ว่าคดีนี้ญาติพาเหยื่อมาพบพนักงานสอบสวน
โดยแจ้งว่าถูกข่มขืนกระทำชำราวโดยบุคคลใกล้ชิดหลายคน
และมีผลตรวจยืนยันจากทางแพทย์ว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศจริง

โดยส่วนใหญ่กลุ่มที่มาข่มขืนน้องคนนี้เป็นเครือญาติกัน
และคนที่รู้จักอาศัยอยู่ในระแวกบ้านเดียวกัน
จากนั้นสิบสามมิถุนายนที่ผ่านมา
พนักงานสอบสวนรวบรวมพยาหลักฐานออกหมายจับผู้ต้องหา
ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ทั้งห้าคนนะคะ
ในข้อหากระทำชำราวเด็กอายุไม่เกิน๑๓
ปีกระทำอนาจารย์แก่เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ซึ่งขณะนี้ทั้งห้าคนยังคงให้การปฏิเสธอยู่นะคะ
ส่วนอีกสองคนที่เป็นเยาวชน
มีการข่มขืนกระทำชำราวผู้เสียหายหลายครั้งเช่นเดียวกัน
พนักงานสอบสวนทำหนังสือเรียกตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะ
ขั้นตอนนี้เป็นฝั่งของกลุ่มผู้ต้องหา
ส่วนฝั่งของผู้เสียหายที่ต้องทำควบคู่กันไปนะคะ
ก็คือการสอบปากคำเช่นเดียวกัน
เป็นการสอบปากคำโดยทีมสหวิชาชีพเพราะว่าน้อง
ยังคงเป็นเยาวชนอายุสิบสองปีนะคะ
ซึ่งข้อมูลที่ได้ก็คือไปพบว่า
พฤติการของกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งเจ็ดคนเริ่มแบบนี้ค่ะ
เริ่มจากนายทรงวุฒิหรือนายโด่อายุยี่สิบปีเป็นคนก่อเหตุ
กระทำชำราวคนแรกเลยช่วงปิดเทอม
ก็คือช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อย
และจากการเป็นคนแรกเนี่ย

เพราะในโด่ไปคมขู่บอกห้ามบอกใครนะ

และช่วงที่มาก่อเหตุพกมีดติดตัวตลอดเวลา

นี่คือจุดเริ่มต้นนะคะ
จากนั้นค่ะครั้งล่าสุดที่น้องถูกกระทำชำราว
ถูกกระทำชำราวโดยผู้ชายที่ชื่อว่านายสุรัตน์

ครั้งล่าสุดเกิดขึ้นสามมิถุนายนช่วงเย็นค่ะ
นั่นแหละเป็นเหตุการณ์สุดท้ายและทำให้น้องมีอาการปวดท้อง
จนนำมาสู่การพาไปตรวจร่างกายนะคะ
ส่วนคนอื่นไทม์ไลน์เป็นแบบนี้นะคะ
นายอนันต์ค่ะอายุห้าสิบสองปีก่อเหตุกระทำชำราว
เด็กหญิงอายุสิบสองปีรายนี้ช่วงเดือนตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
คนต่อมานะคะในเชิญอายุสามสิบห้าปีค่ะ
ก่อเหตุช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้า
นายพยาวอายุห้าสิบสองปีก่อเหตุเดือนพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
นี่เป็นกลุ่มผู้ใหญ่ส่วนกลุ่มเยาวชนสองคนนะคะ
เด็กชายอายุสิบสี่ปีก่อเหตุเดือนตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
และเด็กวัยสิบสองปีเท่ากันเลยค่ะก่อเหตุช่วงเดือนมีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
คือปีนี้ที่ผ่านมานี่เองนะคะส่วนสถานที่ที่กลุ่มผู้ต้องหาไปก่อเหตุ
ก็คือบ้านบ้านของเด็กผู้หญิงนั่นแหละที่พักอาศัยอยู่เพราะว่าอยู่กับคุณยายนะคะ
นอกจากนี้ก็คือพื้นที่ห้องน้ำในระแวกบ้านซึ่งเป็นที่ลับตาผู้คนค่ะ
ไทม์ไลน์ทั้งหมดสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะส่วนครอบครัวของเด็กหญิง
ซึ่งเป็นผู้เสียหายโดยเฉพาะพ่อบุญธรรมอายุห้าสิบสามปียอมรับว่าทราบเรื่องแล้ว
ตอนนี้คิดถึงสงสารลูกซึ่งหากเป็นความจริงอยากให้ตำรวจดำเนินคดีถึงที่สุด
ฟังเสียงพ่อบุญธรรมหน่อยค่ะ ไม่คิดว่ามันจะเกิดอย่างนี้ คุณพ่อเครียดไหมตอนนี้
เครียดครับคิดถึงลูก คิดว่าถ้ามันผิดก็ไปทำผิด
ส่วนฝากฝั่งของครอบครัวผู้ต้องหานะคะก็มีหลายครอบครัวนะ
ก็มีตั้งเจ็ดครอบครัวนะแต่ละครอบครัวแต่ละคนในครอบครัว
ออกมายืนยันบอกว่าไม่เชื่อไม่เชื่อว่าพ่อสามีและเครือญาติด้วยกัน
จะมาก่อเหตุแบบนี้ตามที่เด็กกล่าวอ้างฟังเสียงของแต่ละคนแต่ละครอบครัว เนี่ยค่ะ ไม่ คิดว่าเขาจะเป็นเพราะเด็กคนนี้ เราไม่ได้เราเฉยๆถ้าเกิดมันโดนก็คือโดนถ้าเกิดไม่โดนก็คือไม่โดน ก็เราเชื่อขนาดเองว่าเขาไม่ได้ทำให้ ไม่เชื่อนะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ อืม ไม่ไม่คิดว่าเขาจะเป็น
เด็กคนนี้เขาก็เหมือนว่าเขาก็เมตตาอยู่ถ้าเกิด ทำก็คือต้องรับกรรมไป
ส่วนผู้ต้องหาอีกสี่คนหลักทรัพย์ไม่เพียงพอต่อการประกันตัวนะคะ
ศาลจึงส่งตัวฝากขังที่เรือนจำจังหวัดสุพรรณบุรีต่อไปค่ะ
ก็ติดตามกันนะเป็นคดีสะเทือนใจคนในสังคม
เพราะว่าคนในครอบครัวทั้งนั้นเลย